คุณผู้ชมแบงค์ปลอมมาอีกแล้วค่ะทุกทีเวลาเราอ่านข่าวแบงค์ปลอมเนี่ยส่วนใหญ่
มักจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดบ้างล่ะขายกับข้าวบ้างล่ะที่โดนแบงค์ปลอมแบบนี้เนาะ
ล่าสุดแบงค์ปลอมใช้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เอาแบงค์ปลอมไปซื้อมอเตอร์ไซค์เลยนะ
เจ้าของเขาโวยวายมากหลังจากรู้ว่าแบบถูกหลอกเอาแบงค์ปลอมมาจ่ายเงินเนี่ย
พอเป็นข่าวไปปุ๊บโจรเหมือนจะกลัวค่ะ
โทรบอกเจ้าของเลยบอกว่าผมเอารถไปจอดไว้ให้ที่นี่ที่นี่แล้วพี่ไปเอารถคืนเองก็แล้วกัน
เอามาคืน ค่ะ เออลองฟังเขาคุยกันหน่อยไหม ห้องน้ำพี่มาเอาเลย
ผมจอดมาให้แล้วผมโน้ตเออผมก็กด ไม่ทัน ไม่ทันได้ด่ามาแล้วคำ จอดสุดซอย เออมาจอดสุดซอย ให้ดูให้ตรงนี้จับดูนมหมาให้หมดจะบอก โอ้ลูกพ่อ
นี่ค่ะลูกพ่อโดนจอดทิ้งอยู่ริมถนนแบบนี้
คนที่ขับอยู่ในรถเนี่ยนะคะก็คือนายนิรุธพวงมาลัยทองวัยยี่สิบหกปีเป็นชาวฉะเชิงเซาค่ะ
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกวัยรุ่นใช้แบงค์ปลอมซื้อไปนี่แหละนะ
คือเขาบอกเขาโกรธมาก
หลังจากที่พอมันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวไปเนี่ยวัยรุ่นคนนี้ก็โทรหาเขาเลยบอกว่า
เอามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ให้แล้วที่ลานจอดรถใต้สะพานรถไฟใกล้เคียงตลาดร้อยปีบ้านใหม่
ไปเอาคืนเลยเพราะว่าวัยรุ่นกลัวจะถูกจับไงเห็นข่าวว่านายนิรุธไปร้องสื่อว่าให้ตามจับตัวให้ได้
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนายนิรุธไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเซาเอาไว้ว่าเอามอเตอร์ไซค์ของเพื่อน
คนก่อเหตุโทรมาเลยบอกว่าขอซื้อแล้วก็มีการต่อรองราคากันบอกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ได้ไหม
เขาก็เป็นบอกอะก็ได้ทีนี้ไอ้คนก่อเหตุเนี่ยจ่ายเงินเป็นแบงค์พันเจ็ดใบแล้วก็แบงค์ห้าร้อยหนึ่งใบ
เอาเงินยัดใส่มือเลยแล้วก็จังหวะกำลังชุนละมุนติดซ้ายโทรศัพท์นู่นนี่อยู่ด้วย
ไม่ทันได้ตรวจสอบแบงค์ค่ะก็เอาแบงค์เนี่ยยัดใส่กระเป๋าสะพายแล้วก็ให้รถเข้าไป
ทีนี้มาถึงร้านโทรศัพท์ข้างร้านสะดวกซื้อจะจ่ายเงินค่าอะไหล่โทรศัพท์ที่สั่งเอาไว้
หยิบเงินออกมาก็คือจับปุ๊บสังเกตได้เลยว่าเอ๊ะทำไมแบงค์มันแบบว่าแข็งแข็งอะ
แล้วก็ไม่มีลายน้ำด้วยรู้เลยว่าถ้าไม่มีลายน้ำเนี่ยแบงค์ปลอมแน่นอนนะคะก็เลยไปร้องสื่อ
สุดท้ายแล้วเนี่ยโจรก็กลัวก็เลยโทรมาบอกว่าพี่เอามอไซค์พี่คืนไปเลยนี่นะคะ
ฟังเสียงหน่อยเขาบอกเขาขอบคุณแล้วเขาก็ดีใจมากด้วยขอบคุณไทยรัฐทีวีที่เอาเรื่องราวนี้มาเปิดเผยจนทำให้เขาได้รถคืน
สื่อไทยรัฐด้วยครับผมที่มาทำข่าวจนหารถเจอครับผม ขอบคุณทุกคนที่ช่วย ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้ผมครับผมขอบคุณมากเลยพี่
ไทยรัฐทีวีเรายินดีนะที่เป็นสื่อกลางนะที่ ทำให้คุณได้รถคืนนะ ใช่
ถูกต้องแต่คือไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวนี้อาทหารถึงขั้นเอาแบงค์ปลอมไปซื้อรถจักรยานยนต์ เจ็ดพันห้า
ปกติเขาจะใช้แบบพันเดียวให้แบบงงๆโอ้โหนี่ใช้เป็นน่าจะใช้เยอะเหมือนกัน อ่าระมัดระวังกันนะคะ เหมือนย่ามใจเหมือนกันนะ